เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติธานโบกขรณีจังหวัดกระบี
มีการติดป้ายเรื่องของการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
หากนักท่องเที่ยวรับพิษจากแมงกระพรุนเรือโปรตูเกต
พร้อมมีการเฝ้าระวังตามแนวชายหาดด้วยครับ
จากกรณีที่มีการพบแมงกระพรุนเรือรบโปรตูเกต
ลอยขึ้นมาตามแนวชายหาดนะครับใน อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ซึ่งผู้เกี่ยวข้องก็ห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
เนื่องจากว่าเป็นแมงกระพรุนที่มีพิษร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้
ด้านในจำเป็นผอมพักดี

แห่งชาติหมู่เกาะห้องอุทยานแห่งชาติธานบกขรณีจังหวัดกระบีก็เปิดเผยว่า
ทางเจ้าหน้าที่อุทยานที่ประจำอยู่ที่หมู่เกาะห้องตำบลเขาทอง
แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังรวมทั้งเกาะผักเบี้ยเกาะเหลาลาดิง
ประจำจุดต่างได้คอยเฝ้าดูแลนะครับแล้วก็ตรวจสอบตามแนวชายหาด
รวมทั้งจุดที่นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำด้วย
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ทะเลแถบเดียวกัน
เมืองต้นก็ยังไม่พบว่ามีแมงกระพุนชนิดดังกล่าวลอยเข้ามาในพื้นที่ครับ
ขณะเดียวกันก็มีการขึ้นป้ายประชาสัมพันธ์ถึงขั้นตอนของการสังเกตแมงกระพรุน
ว่ามีชนิดใดบ้างหากได้รับพิษจะต้องดำเนินการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างไร
พร้อมทั้งเตรียมชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นกรณีนักท่องเที่ยวถูกพิษจากแมงกระพุนเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
ทางด้านของนายกิติพัฒน์ธาราพิบาลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติสิรินาฏจังหวัดภูเก็ต
ก็ส่งหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับประกาศห้ามลงเล่นน้ำหรือว่าทำกิจกรรมทางน้ำ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบไปพบแมงกระพรุนสายพันธุ์เรือรบโปรตูเกต
ที่ถูกน้ำซัดขึ้นมาบนชายหาดในใบ
หาดไม้ขาว แล้วก็หาดลายันจำนวนมากนะครับ จึงกันพื้นที่ไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำบริเวณดังกล่าว
พร้อมทางได้แจ้งประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปตรวจสอบด้วย
สำหรับสาเหตุที่ทำให้แมงกระพุนเรือรบโปรตุเกตถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดช่วงน
เนื่องจากว่าเป็นช่วงของมรสุมคลื่นลมแรงครับ
จึงต้องเฝ้าระวังตามจุดต่างอย่างเข้มงวด
ซึ่งลักษณะของแมงกระพรุนชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมต้องสังเกตให้ดี
จะมีหัวสีขาวเหมือนหมวกทหารเรือของโปรตูเกตครับ
แล้วก็ลำตัวนั้นจะมีสีน้ำเงินบางตัวความยาวประมาณสองเมตร
แล้วก็มีพิษอันตรายสูงสุดถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ
ส่วนการรักษาพยาบาลเบื้องต้นกรณีถ้าเกิดว่าไปสัมผัสกับแมงกระพรุน
เป็นเรือรบโปรตูเกตนั้นหรือว่าแมงกระพรุนไฟเรือรบโปรตูเกต
ควรจะรีบขึ้นจากน้ำแล้วก็ใช้น้ำทะเลราดบริเวณที่สัมผัส
หรือว่าใช้วัสดุแข็งเช่นกระดาษบัตรหรือว่าไม้เขียนหนวด
ออกจากบริเวณที่สัมผัสไปก่อนนะครับ โดยห้ามใช้มือสัมผัสโดยตรงเนื่องจากว่า
ยังคงมีพิษขนาดเล็กจำนวนมากอยู่ที่บริเวณรอบผิวหนัง
โดยที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าจึงถูกพิษเหล่านี้
อาจจะไปกระตุ้นหรือว่ามีแรงกดทับ
ทำให้พิษนั้นเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดอาการมากขึ้นได้ครับ
หากรุนแรงมากเช่นเริ่มหายใจลำบากหายใจไม่ออก
หรือเริ่มหมดสติให้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีครับ